หนีความวุ่นวายจากกรุงเทพไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า

หลายคนมองว่าร่องแก่งนี้ต้องร่องช่วงหน้าฝนหรือเปล่า
แต่ว่าสถานที่แห่งหนึ่งนะครับร่องแก่งได้ทั้งหน้าแรงและหน้าฝน

นั่นก็คือที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เป็นเพราะอะไรทำไมถึงล่องได้ทั้งหน้าแรงหน้าฝนนั้น
ติดตามรายงานได้จากคุณอุบลรัฐนวลเนียมครับ
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง

นักท่องเที่ยวจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
รวมทั้งได้สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชน
ในแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย
อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง
อยู่แนวเทือกเขาบรรทัด
มีธรรมชาติที่สวยงาม มีป่าไม้ มีอ่างเก็บน้ำ
มีลำกลองนะครับและมีอาหารพื้นเมือง
ซึ่งผลิตโดยวิถีชีวิตชุมชน

กำลังพัฒนาวิถีชีวิตชุมชน

คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่

กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เนื่องจากน้ำที่ไหลผ่านจุดนี้เป็นน้ำที่มาจาก

จึงทำให้ที่นี่สามารถล่องแก่งได้ตลอดทั้งปี

บวกกับความอุดมสมบูรณ์สองฝากฝั่ง

ได้สัมผัสถึงความหวัดเสียวของเกาะแก่ง

มีความสนุกสนานตลอดเส้นทางกว่า หก กิโลเมตร

เป็นน้ำที่มาจากอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส
ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทำให้มีน้ำไหลผ่านตลอดปี

ท่านทรงมีโครงการพระราชดำริสร้างอ่างเก็บน้ำ

ซึ่งแก้ปัญหาเรื่องน้ำแล้ง
และก็น้ำท่วมนะครับ

ในสายน้ำที่ที่ทรงไป

จะมี ปล่อยเส้นทางน้ำอยู่
เลยมีศักยภาพแตกต่างจากที่อื่น
คือในช่วงหน้าแล้งจากที่อื่นน้ำน้อย

และก็เพราะว่าน้ำ ทางอ่างเก็บน้ำ
จะส่งไปเลี้ยงพื้นที่ทำการเกษตรด้านล่าง

ที่นี่ยังขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารการกิน

และคงความเป็นปักใต้เอาไว้

ที่ลานตาชูพัทลุงครับ
เนื่องจากการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอป่าพยอม

ทางชุมชนจึงกำหนดจัดกิจกรรม

ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน

และธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์

ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน